คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะ
คราวนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างรถมอเตอร์ไซค์กับรถเบนซ์
คือเบนส์เนี่ยเดี๋ยวเขาเข้าใจว่ามอเตอร์ไซค์มาเกี่ยวเขา
แล้วมันก็มีเหตุการณ์กันขึ้นตรงที่ว่าคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บ ครับ
แล้วเขาไม่ประสงค์จะไปโรงพยาบาล
แต่ทีนี้พอมีกู้ภัยมาเนี่ยกู้ภัยจะพามอเตอร์ไซค์คนนี้ไปส่งโรงพยาบาล
สาวที่ขับเบนส์ก็ไม่ยอมเพราะคิดว่ามอเตอร์ไซค์เมาจะให้ตรวจแอลกอฮอล์ก่อน

เดี๋ยวไม่คุยกันก่อนเขาพูดไทยไม่ได้ มันไม่เกี่ยวครับ ถ้าคนเจ็บจะไปโรงพยาบาลให้ปล่อยเขาไปก่อน แล้วเดี๋ยวประกันอะเขาเขารถเขาเขาไม่ได้เอารถไปเดี๋ยวเขาจัดการกับรถเอง แล้วแล้วเขาจะตามเจ้าของรถเอง ปัญหาไม่เกิดเขาไปโรงพยาบาล ไปโทรโทรบอกประกันก็ได้ว่า เกี่ยว เป่าที่โรงพยาบาลเอา แล้วคุณ คุณจะรู้ได้ยังไง เราอยากตรวจวัดแอลกอฮอล์ นี่แหละค่ะ ผู้หญิงที่ขับเบนซ์กำลังเถียงกันกับกู้ภัย
กู้ภัยก็พยายามจะเอาตัวคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
พยายามที่จะอธิบายว่ามันเป็นหลักการที่จะต้องเอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลก่อน

แต่ก็เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่ขับเบนส์เนี่ยเขาก็จะไม่ยอม
จะรอให้ตรวจวัดแอลกอฮอล์
เหตุการณ์นี้มีคนเห็นเหตุการณ์
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน ตอนประมาณ ห้าทุ่มครึ่ง โอ้เอา รอบพิเศษให้ดีกว่า
ตอนที่เกิดขึ้นเนี่ยมอเตอร์ไซค์ขี่ชิดซ้ายเหมือนจะแซงรถเบนท์คันนี้
ส่วนรถเบนท์ที่ผู้หญิงขับเนี่ยก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยแต่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว
ทีนี้มอเตอร์ไซค์อาจจะตกใจก็เลยทำให้มอเตอร์ไซค์ล้ม
โดยที่ไม่ได้เฉียวชนรถเบนท์แล้วรถเบนท์ก็ไม่ได้เสียหาย
ทีนี้ค่ะคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็บาดเจ็บที่บริเวณแขนขวาแล้วก็มีรอยถลอกตามตัว
แต่เขาไม่ประสงค์จะไปโรงพยาบาล จนมีกู้ภัยเนี่ยมาถึง แล้วกู้ภัยก็จะเอาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ฝากฝั่งผู้หญิงที่ขับเบนส์ก็คิดว่าคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยน่าจะมีอาการเมา
ก็เลยจะให้ตรวจวัดแอลกอฮอล์ก่อน สรุปแล้วเนี่ยนะคะ รอกันอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าค่ะ
จนตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ จุดตรงนี้คือซอยพัฒนาการ สามสิบแปด ที่เขตสวนหลวงนั่นเองนะคะ
ก็หลังจากนั้นก็ให้คนเจ็บเนี่ยนอนรอรถตู้ฉุกเฉินเพราะว่ากู้ภัยเองก็ไม่กล้าจะนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
เพราะว่ากลัวคนขับเบ้นผู้หญิงเนี่ยเขาจะร้องเรียนเรื่องนี้ในโลกโซเชียลมีเดียเขา
วิพากษ์วิจารณ์ไงว่ามีประกันอยู่ จริงๆน่าจะรอให้ประกันมาจัดการแล้วก็เอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลก่อนนะคะ